เราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรบ้าง
แน่นอนครับเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

แล้วก็แต่ละจุดนั้นหนักหน่วงจริง
เริ่มต้นที่นี่ครับแทนซาเนียครับซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณแอฟริกากลางนะครับ
ที่นี่ต้องเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเจ็ด
ลึกลงไปใต้ดินประมาณสิบกิโลเมตร
กลางอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศนะครับ

บ้านพังไปกว่า แปดร้อยสี่สิบ หลังคาเรือนนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น
เนื่องจากบ้านเรือนของประชาชน
สร้างด้วยปูนแล้วก็หินที่พังถล่มลงมา

ทั้งยูกันดาวันดาบรุณดี

เช่นเดียวกันครับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด
หลังจากนั้นมีอาฟเตอร์ช็อกตามมาอีกสิบกว่าครั้ง
แรงสันสะเทือนนั้นสามารถที่จะรับรู้ได้ทั่วประเทศนะครับ
ทำเอาชาวกรุงสโกเปียซึ่งเป็นเมืองหลวงวิ่งแตกตื่นกันอลละหมาดเลยทีเดียว
บ้านเรือนมีรอยล้าวนะครับเครื่องใช้ต่างภายในบ้านตกหล่นลงมาแตกหักเสียหายไปจำนวนมาก
แต่เคราะห์ดีนะครับมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นประมาณหกสิบคนครับ
ไปต่อกันที่เกาหลีใต้ที่นี่ก็ต้องเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้
ศูนย์กลางลึกลงไปใต้ดินประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ
บริเวณทางตอนใต้ของเกืองจูและอยู่ห่างจากกรุงโซล
ซึ่งเป็นเมืองหลวงประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตร
เบื้องต้นไม่มีรายงานผลกระทบใดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ
แต่ว่าประชาชนนั้นสามารถที่จะรับรู้แรงสันสะเทือนได้ในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะจังหวัดคยองซังนะครับสามารถที่จะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้มากที่สุด
จากเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือกันบ้าง
ที่นี่ยังคงต้องเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดกาชาติเกาหลีเหนือออกมาเตือนนะครับว่า
เกาหลีเหนือกำลังเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำซ้อนครั้งใหญ่
หลังจากที่ต้องเจอกับอุทธกภัยฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย คน
และอีกนับหมื่นคนต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
มีอาคารบ้านเรือนพังพินาศไปกว่า สองหมื่นสี่พัน หลังคาเรือน
และอีกนับพันได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
วิทยาศาสตร์เขาก็หาความเชื่อมโยงกันนะครับ
พบว่าแผ่นดินไหวเกิดจากความเชื่อมโยง
ระหว่างแรงน้มถ่วงของดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์

มีส่วนสำคัญทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่
จากการหน่วงรั้งกันระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์

แผ่นดินไหวรุนแรงมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ดวงจันทร์เต็มดวง
หรือว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงพระจันทร์ข้างขึ้นไม่นานนัก
มาปิดท้ายนะครับกับสถานการณ์ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเมอรันตีครับ
ที่สามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมเป็นระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับ
ถล่มบริเวณทางตอนใต้และอีกหลายเมือง

ส่งผลให้ชาวบ้านเกือบสามแสนครัวเรือนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
โรงเรียนร้านค้าต้องปิดทำการ
เที่ยวบินทั้งในและก็ต่างประเทศถูกระงับนะครับ
ต้นไม้เสาไฟฟ้าขนาดใหญ่หักโค้นลงมา
ชาวบ้านเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนครับ
โดยไต้ฝุ่นลูกนี้มีกำลังความเร็วลม
สูงถึงสามร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งถือว่ารุนแรงที่สุดในโลกในรอบปี
ก่อนที่จะเคลื่อนที่ผ่านมณฑลกวางตุ้ง
แล้วก็ฝูเจียนประเทศจีนสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงต่อไปครับ

ที่เกิดขึ้นกับโลกของเราตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นที่มีผลแน่นอน
ต่อการใช้ชีวิตการติดตามข่าวสาร
รวมไปถึงการประกาศเตือนภัยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ